จี้ชิงเงินธนาคารได้ไปเนี่ยเกือบสองแสนนะแล้วเหตุการณ์นี้
พนักงานผู้ชายในธนาคารก็ต้องยอมทำตามนั่นแหละค่ะแต่ตำรวจทำงานไวค่ะ
จับกลุ่มตัวได้เร็วเลยก่อนอื่นนะให้ไปดูตอนที่เขาก่อเหตุกันหน่อย
นี่มาแล้วเข้ามาแล้วค่ะดูภาพพร้อมกันนะคะ
มีวงจรปิดหลายมุมนะ ใช่นี่เห็นไหมเขาใช้อาวุธเป็นปืนเนี่ย
ถือเอาไว้ในวงเนี่ยนะคะแล้วจะจี้ชิงเงิน
พนักงานผู้ชายเนี่ย ยอมทำตามหมดเลยนะ เนี่ยเอาเงินให้ทั้งหมดเลยอะค่ะ ครับอือฮึ
ซึ่งห้างนี้อยู่บนถนนวิเศษตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
นี่แล้วก็ได้เงินไปใส่ถุงก๊อบแก๊ปใช่แล้วก็เดี๋ยวก็หนีออกไปนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็เอาไปทั้งเคาน์เตอร์ที่สองเคาน์เตอร์ที่สามนั่นน่ะ
เอาไปแสนหกหมื่นบาทนะคะออกไปประตูหน้า
หลังจากนั้นขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปค่ะ แล้วกล้องวงจรปิดอะ
จับภาพได้แค่ตรงเนี้ย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะก็ระดมกำลังตามหาคนร้าย
นี่ตำรวจก็ทำงานเร็วนะ ผ่านไปห้าชั่วโมงคุณเร็วฮะ ครับ
จับผู้ชายคนนี้ได้ที่บ้านในตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ
ชื่อว่านายวิวัฒน์ฉายเหลี่ยมแล้วก็ต้องพาตัวไปชี้จุดที่เขาทิ้งหมวก
จุดที่เขาเก็บชุดที่ใส่ในการก่อเหตุจุดที่เก็บมอเตอร์ไซค์
ชุดครบเลยคุณ ชุดในการก่อเหตุนะนี่หมวก จุดทิ้งหมวกดำ ใช่ค่ะเออ
หน้ากากอนามัยตำรวจเก็บได้ครบเลย ถูกต้อง
แล้วก็เอาตัวเขาไปสอบที่กองบังคับการตำรวจภูทรภูเก็ตเนี่ยนะคะ
ถามว่าทำทำไมเขาบอกว่าหนี้สินมันรุมร้าว
จะหาตังค์ไปใช้หนี้แล้วตำรวจก็ถามเอาแล้วปืนล่ะปืนของใคร
ปืนเป็นของครอบครัวตำรวจก็ถามต่อแล้วตังค์ที่ไปชิงมาเนี่ย
อยู่ที่ไหนไม่ยอมบอกค่ะยังไงยังไงก็ไม่ยอมบอก
ถามหลายรอบตำรวจหลายนายเปลี่ยนกันมาถามก็ไม่ยอมบอก
ทีนี้ก็เลยต้องเอาตัวเข้าห้องขังไว้ก่อนเดี๋ยวรอสอบเรื่องนี้ต่อ ครับ
ทีนี้ถามว่าวันนี้มีความคืบหน้าไหมทีมข่าวเนี่ยได้รับการเปิดเผยจากผู้การจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะ
บอกว่าเค้นสอบแล้วล่ะสุดท้ายตัวคนร้ายคนนี้เขายอมรับแล้วว่าไอ้เงินแสนหกเนี่ย
เขาเอาไปจ่ายหนี้ให้กับเจ้าหนี้ที่นายวิวัฒน์เนี่ยยืมมามาทำธุรกิจ
แล้วตำรวจก็ตามไปอายัดเงินคืนมาได้ครบตามจำนวนที่ธนาคารแจ้งเอาไว้แล้วนะคะ
เดี๋ยวจะรวบรวมของกลางทั้งหมดแล้วก็ส่งคืนธนาคารต่อไป
บ่ายวันนี้เนี่ยทางธนาคารเองก็จะขอบคุณตำรวจนะคะที่หลังจากก่อเหตุแล้วห้าชั่วโมง

เอาปืนมาแบบนี้เลยดูสิลูกค้าธนาคารคนอื่นก็ยังอยู่นะ
เจ้าหน้าที่ผู้ชายยังต้องทำตามอะ ครับแต่ทำงานเร็วฮะ
สำหรับคดีนี้ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มได้เร็ว
ยึดเงินคืนมาได้เร็วนะฮะคุณผู้ชมฮะค่ะ